รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

โปรดติดตามต่อไป
ตอนนั้นก็ให้ไปรับลูกมาเลี้ยงให้หน่อย

คุณพ่อทำไมถึงตัดสินใจ
รับเจ้าเอ๋มาเลี้ยงอะคะ?

คือคุณเจ้าเอ๋มาอยู่กับคุณพ่อคนนี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ

อยากบอกอะไรคุณแม่ไหม
เอ๋ไม่ต้องการอะไรจากแม่นะ
ขออย่างเดียวถ้าแม่อยากเจอให้แม่กลับมา

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

เปลี่ยนโลก สวัสดีครับ เปิดทีวีของท่านมานะครับเห็นไมค์ยักษ์แบบนี้นะครับ

นอกจากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เป็นรายการที่ให้กำลังใจนะคะคนที่กำลังเหนื่อยยากทุกยากรากยากทุกท่านเลยนะคะ
ถ้าเหลียวมองไปข้างแล้วไม่มีใครอยู่ข้างคุณ

เราพร้อมที่จะอยู่กับคุณเสมอนะคะ
นอกจากนั้นถ้าคุณสมัครมาในรายการของเราค่ะ

บาท สิบแสนนะฮะ หนึ่งล้านบาท ค่ะ
เอาเงินไปทำทุนชีวิตกัน เอาไปเลยนะครับ
มาสิบคนร้องได้คนละสิบเพลง

คงจำกันได้คราวที่แล้วเธอมาปรากฏตัวแนะนำให้รู้จักกันไปแล้วนะครับ
แล้วก็ร้องไปแล้ว๑เพลงได้เงินไปแล้วนะครับ

ตอนนี้เรามารื้อฟื้นนะครับ

แล้วก็เผื่อคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ
ก็จะได้ช่วยเชียร์แล้วก็จะได้รับรู้เรื่องราวของเธอนะครับ

คุณจ๊ะเอ๋สาวโรงงานยอดกระตันอยู่
สู้เพื่อรอยยิ้มของพ่อครับ
ชื่อนางสาวธิวานามสกุลมุมบ้านเช่า
อายุ ยี่สิบหก ปี ชื่อเล่นชื่อจ๊ะเอ๋
เป็นสาวโรงงานในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทุกวันนี้ภาระหนูก็มีเลี้ยงดูพ่อกับแม่
เลี้ยงดูลูกหนูอีกสองคน

ทุกวันนี้หนูว่า รับภาระหนักหลายอย่างอะ
ไหนจะค่ากินค่าน้ำค่าไฟ
เงินเดือนหนูเอง เก้าพัน
ก็นั่งดูโทรทัศน์กันอยู่ปกติอะค่ะ
แม่เขาบอกว่าตะเลิงฉันปวดหัวมากเลยฉันไม่ไหวแล้ว
แล้วแกก็นอนลงไปเลยก็อาเจียนออกมาโดยที่ไม่รู้ตัว
อาเจียนออกมาเต็มหน้าอกเต็มที่นอน
อวัยวะด้านซ้ายเนี่ยแกนิ่งไปเลย
หนูก็รีบพาส่งโรงพยาบาลค่ะหมอก็บอกว่าช่วยไม่ทันแล้ว
ตั้งแต่แม่เสียเนี่ยพ่อร้องเหมือนคนแบบไม่อยากอยู่
เหมือนคนหมดทุกอย่างอะไรอย่างนี้
ไปงานศพก็พ่อก็ร้องพูดกับแม่ตลอดว่า
แกทิ้งฉันไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ไหนแกบอกว่าจะอยู่ดูแลลูกดูแลหลานอยู่กับลูกไป
อยู่กับฉันในที่บ้านเรา และแกทิ้งฉันไปทำไม

เสียใจมากเลยเพราะว่า อยู่กันมา ขายของด้วยกัน
ไปไปไหนไปกันสองคนตายาย มันเร็วเกินไป
พอป่วยปุ๊บก็ไปเลยไม่ทันได้ให้ดูแลกันอะไรกัน
มันก็อดเสียใจไม่ได้ อยู่ก็ต้องก็บอกรัก ประจำนะ
คือว่าสภาพจิตใจพ่อตอนนี้นะคะตั้งแต่ขาดแม่ไปอาการแกก็แบบเหมือนแย่ลงแย่ลง
อาการโรคหัวใจแกก็จะคอยกำเลิบแกก็จะแน่นหน้าอก
บางทีแกก็จะแบบแน่นิ่งไปเลยยิ่งประกอบกับเรื่องที่เขาจะมายึดบ้านด้วยค่ะ
ถ้าเกิดไม่มีเงินให้เขาแสนสามเนี่ยเขาจะมาลื้อบ้านไปทันที
ตอนนี้ญาติเขาก็ต้องการจะลื้อบ้าน

ถ้าเกิดไม่มีเงินให้ก็จำเป็นต้องลื้อ

ทำงานเดือนเดือนนึงมันเก้าพันบาทอะ
มันไม่พอที่จะมาผ่อนผันหรืออะไรอย่าง
อะไรอย่างนี้หรอกค่ะ เอกทำงานเลี้ยงลุงมากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่ประมาณยังไม่มีครอบครัวสิบแปดสิบเก้า สิบแปดสิบเก้า
เป็นเด็กที่กระตันยูรู้คุณมากนะลุงนะ พ่อเขาเสียก็เลย ไปเอามาเลี้ยง
อันนี้ไม่ใช่ลูกลุงแท้ๆเหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยว ลูกเขาลูกใคร
ลูกของ พี่ชาย ป้าเขา เป็นลูกของพี่ชายของป้า เออ เขาเสีย
ลุงก็เลยเอาจ้าเอ๋มาเลี้ยง จ้าเอ๋รู้ไหมเนี่ย รู้ตอนนั้นตัว
คือรู้มาตลอดอยู่แล้วแต่เจ้าเอกก็ยินดีและเต็มใจที่จะดูแลลุงกับป้า
มาโดยตลอดเลยเหรอ ก็ เห ค่ะ รัก เหมือนคุณพ่อคนหนึ่ง
เอ๋ดีเจ๊เอ๋เป็นคนดีเจ๊เอ๋
ก็เป็น ภาพชีวิตของคุณจ้าเอ๋นะครับมาพบกับคุณจ้าเอ๋เลยครับ
สาวโรงงานสู้เพื่อรอยยิ้มของพ่อครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณจ้าเอ๋นะครับเป็นครั้งที่สองแล้วสำหรับรายการร้องได้ให้ล้าน
วันนี้ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมไหม?

ครับวันนี้ก็มากันทั้งบ้านเลยเหมือนเดิม
มีคุณพ่อ มีน้อง มีพ่อมีน้อง แล้วก็ลูกสองคน

ขอต้อนรับนะครับทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ

คุณพ่อนี่ครั้งที่แล้วเราก็ได้คุยกับท่านไป

แล้วก็ได้ทราบเรื่องราวที่
เราเอง ก็เพิ่ง ทราบในรายการเหมือน กันว่ามาทราบในรายการครับ
คุณจ้าเอ๋ที่เล่าเรื่องมาว่ากระตันยูรักพ่อ
หลายอย่างที่ทำเพื่อพ่ออยู่เป็นเพื่อนพ่อตั้งแต่แม่เสียเนี่ย
เราก็เพิ่งมารู้พร้อมกันว่า
คุณเจ้าเอกไม่ใช่ลูกแท้ของคุณพ่อ

คือคุณเจ้าเอ๋มาอยู่กับคุณพ่อคนนี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ?

พ่อทะเลาะกับแม่แล้วเลิกกันและแม่เขาก็หนีไป
ประมาณหนูได้แปดขวบพ่อเขาก็เสีย
พ่อเขาไปทำงานที่ต่างจังหวัดแล้วเขาก็ไปเสียที่ที่นู่น
ทีนี้เรามาเจอกับคุณพ่อเราได้ยังไง
ท่านท่าน ไปเจอได้ ยังไงฮะ เป็น ญาติกันไหมหรือว่าอะไรยังไง
ก็หนูเป็นเหมือนแบบเหรนลูกหลานเขาอย่างนี้ค่ะ

คือโตมาก็เข้าใจมาตลอดเลยไหมคะว่าท่านเนี่ยเป็นพ่อ
หรือว่าก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าไม่ใช่พ่อแท้

แต่คุณจ้าเอกก็มีความกระตันยูแล้วก็รักท่านมากเลยทีเดียว
เลี้ยงดูคุณจ้าเอ๋มาเป็นแบบไหนบ้าง?
เอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
อุ่นไหมเรารู้สึกว่าแบบเอ๊ะไม่ใช่พ่อแท้
เรารู้สึกขาดและโหยหาความรักจากพ่อแม่แท้ไหม
ระหว่างที่อยู่กับพ่อแม่คู่นี้
ช่วงแรกก็มีบ้างค่ะ
แต่ว่าพอต่อไปเรื่อยก็เริ่มคิดได้แล้วว่า
คนที่สำคัญและคนที่ดูแลหนูอยู่ตรงนี้ก็คือพ่อและก็แม่

ประเด็นคือคุณคิดได้นี่แหละที่มันดีตรงนี้
ที่คิดได้แล้วก็รู้ไม่ใช่ว่าเราจะสนับสนุนให้ลืมพ่อแม่แท้
แต่ว่าการที่รู้ว่าอะไรสำคัญเนี่ยมันดีนะคะ
แสดงว่าคุณพ่อคนนี้เป็นคนที่มีจิตใจที่เอื้ออาทรมาก
เป๊กก็เชื่อว่าคุณจ้าเอ๋ก็ต้องมีแหละมีแบบคิดถึงแม่อะไรแบบนี้คุณจ้าเอ๋
ไม่เจอกันกี่ปีแล้ว ประมาณสิบสี่ปีอะค่ะ
ไม่เคยติดต่อค่ะไม่เคยได้พูดคุยกัน ไม่เคย
ได้ข่าวบ้างไหมคะว่าท่านอยู่ที่ไหน ได้ข่าวค่ะช่วงแรกแรกก็
พ่อกับแม่พาไปตามหาจนเจอค่ะ
แล้วเขามีลูกมีแฟนใหม่แล้ว

คุณชะเอ๋ถ้าวันนี้คุณแม่ดูอยู่
อยากบอกอะไรคุณแม่ไหม
เอ๋ไม่ต้องการอะไรจากแม่นะ
ขออย่างเดียวถ้าแม่อยากเจอให้แม่กลับมา

ค่ะ

คุณพ่อทำไมถึงตัดสินใจรับ

พอเขาเลิกกับแฟนเขา
เขาไปทำงานต่างจังหวัดที่จันทบุรี
แล้วก็โทรมาบอกให้ไปรับไอ้เอ็มมาเลี้ยงไว้สิ
ก็ขับรถไปรับเขามาเลย
ขับรถไปรับที่ไหนคะคุณพ่อ ที่ฉะเชิงเทรา
ที่ฉะเชิงเศร้าเรา
เราเป็นญาติทางฝั่งคุณพ่อหรือของคุณแม่ของคุณเจ้าเอ๋

ตอนนั้นก็ให้ไปรับลูกมาเลี้ยงให้หน่อย
คุณพ่อไม่มีบิดพิ้วเลยเหรอคะก็ขับรถไปรับให้เลย
ไปเจอน้องครั้งแรก
ที่โรงเรียน ที่โรงเรียน

พอบอกมาอยู่ด้วยกันแล้วเขาว่าไงฮะตอนนั้น

คือลูกเนี่ยก็ไม่ใช่ลูกเรา
แล้วเอามาเลี้ยงอยู่นับสิบสิบปีโดยที่รักเหมือนลูกเลยค่ะคุณพ่อ
มันก็ไม่มีใครแล้วอะ
แล้วก็ไปรับนี่มาอีกคนอีกแม่ก็ทิ้ง
แล้วก่อนนั้นคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยตอนที่ยังอยู่เนี่ย

ไม่มี อ๋อไม่มี
รักมันเหมือนลูกเราอะนะ

ส่งให้เรียนจนจบ
นั่นแหละ
เนี่ยหนูถึงต้องชื่นชมจิตใจคุณพ่อนะ
มีความงดงามอย่างสูงเลยคุณพ่อ
ตอนนี้เอ๋ทำงานอะไรบ้างครับ

ล้างจานถังย่าอะไรอย่างนี้ทำหมด

ก็คือตอนนี้ก็คือต้องมีต้องนี้คือคุณพ่อ

น้องแล้วก็ลูกอีกสองคน

ค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าเด็กไปโรงเรียน

ไม่ถามว่าพอไหมก็ไม่พอค่ะ
นอกจากปัญหานี้แล้วก็มันยังมีปัญหาเรื่องหนี้สินอีก ใช่ค่ะ

คือตอนนี้ยังไงเขาก็จะลื้อบ้านแล้วล่ะ

ตอนนี้สิ่งที่จ้าเอ๋ต้องการก็คือว่า
อยากได้เงินทุนสักก้อนหนึ่งเพื่อไปสร้างที่อยู่ในที่ดินที่มีอยู่ถูกไหมฮะ
บ้านหลังเก่านี้ยังไงก็ไม่ได้อยู่แน่แล้ว
จบไปแล้วตรงนั้นนอกจากหนี้ที่พ่อเข้าไปค้ำประกัน

ก็ด้วยความความมีน้ำใจความสงสารของคุณพ่อคุณพ่อเนี่ยแหมเพื่อนคุณพ่อก็ไม่น่านะ
ส่าห์ไปค้ำประกันให้ แล้วจากเงินต้นห้าหมื่น กลายเป็นแสนกว่าบาท
คุณพ่อเจอเพื่อนคนนี้บ้างไหมคะเนี่ยเพื่อนที่ไปค้ำประกันให้เขาเนี่ยค่ะ หายไปไหนเลยอะ ไม่เจอ ไม่รู้เขา

ไหนไม่รู้ ชื่ออะไรเนี่ยคะคุณพ่อ แม้ถ้าดูอยู่เนอะคุณหนุ่มนะ คุณหนุ่มถ้าดูอยู่นะเนี่ยคุณพ่อโดนยึดบ้านแล้วนะค้ำประกันเงินให้คุณหนุ่มอะตอนนี้ไม่ หนุ่มหนุ่ม
มีบ้านจะอยู่แล้วเนี่ยลำบากเด็กอีกตั้งสามคน ทุกวันนี้ห่วงอะไรบ้าง ครับ ก็ห่วงพ่อแล้วก็ห่วงเด็กๆกลัวแบบตอนหนูไปทำงานเงี้ยก็ไม่มีใครดูแล้วก็
อยู่ในความดูแลของผู้หญิงที่คุณผู้ชมเห็น ตรงนี้ค่ะ เด็กด้วย
คนแก่ด้วย ตัวเองด้วย ที่จะต้องอยู่ในพลังของการทำงาน
พลังแห่งการดูแล พลังของผู้หญิงคนหนึ่ง
ตัวเล็กเล็กที่จะทำได้วันนี้ ก็เรียกว่า ถ้ามองอะ
เป็นเป็นเหมือนบ้านพิเศษนะว่าที่มีมีคุณเอ๋เป็นหัวหน้า
เพราะว่าบ้านหลังนี้มีผู้พัดพลากเยอะมาก

แต่ว่าก็มารวมอยู่ด้วยกันด้วยความรัก
แล้วก็ ด้วยแรงของคุณเอคนเดียวเลยนะเนี่ย

นอกจากคุณเอ๋ดูแลสี่คนคนเดียวแล้ว

แต่ถ้าไม่มีที่อยู่นี่คือโหดมากนะคนเราไม่สามารถนอนข้างถนนได้

อย่างน้อยน้อยกลับบ้านมายังมีที่เขาเรียกว่ามีที่ซุกหัวนอน ใช่ค่ะ
มีที่นอนมีที่หมดแรงก็ยังมีที่นอน
ก็เป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนทีเดียว
ตอนนี้เอ๋ทำไปได้แล้วหนึ่งเพลงมีแล้วหนึ่งหมื่นบาท

ถ้ามีสมาธิดีและซ้อมมาดี
ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้บนเวทีนี้
ชีวิตสามารถพลิกได้บนเวทีนี้ของเรา
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
พร้อมที่จะพลิกชีวิตกันหรือยัง

ถ้าพร้อมแล้ววันนี้มาเริ่มกันที่เพลงที่สองครับ
เพลงนี้มีมูลค่า สองหมื่น บาท ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สอง มาครับ
นั่นคืออินโทรเพลงที่มีมูลค่า สองหมื่น บาทแอบเห็นสีหน้าอันงงงวยด้วย
คืออะไรคุณเจ้าเอ๋สีหน้านี้คืออะไรคะ
คุ้นบ้างไหมหรือว่าไม่รู้จักเลย
ยิ้มแบบท้อเลยนะคุณป่า หวั่นใจนะ แต่ว่าอย่าวิตกกังวลจนเกินไป ใช่
เพราะว่าเรามีตัวช่วยอยู่๓ตัวช่วย
ถ้าไม่ไหวจริงแล้วเล่นแล้วใช้ตัวช่วย
ก็เปิดมันซะให้หมดถ้าไม่เจอ

สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

จะสู้หรือจะหยุดครับ

แหมจะหยุดกันง่ายได้อย่างไรนะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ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

ข้ามเพลงนี้ไปเลยนะครับมาดูสิครับ

ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ
บทที่เวลาอะไรมันจะง่าย

เพลงนี้ไม่ต้องร้องข้ามไปเลย
รับแล้วสองหมื่น สองหมื่นบาทครับ
ได้ดังใจจริงนะฮะแม่เพิ่งเห็นคุณพ่อยิ้มเป็นครั้งแรกนะฮะ
เห็นรอยยิ้มของคุณพ่อ นะฮะ คุณพ่อครับลูกสาวทำสำเร็จแล้วนะฮะ
ด้วยจะอะไรก็แล้วแต่จะเป็นดวงหรือว่าจะเป็นโชคก็สำเร็จแล้วนะ
มื่นไปเลยนี่ก็คือบุพการีที่เลี้ยงดูด้วยความรักโดยเนื้อแท้
ถึงจะไม่ใช่พ่อแท้ก็ตามแต่ก็เลี้ยงดูมาอย่างดี
ให้ความรักอย่างดีอย่างที่คุณเอ๋บอก

ลงไปหาก็ได้ค่ะ เชิญ
ให้หนูประสบผลสำเร็จที่หนูตั้งใจไว้ด้วยนะครั้งนี้
ขอให้ลูกสำเร็จที่ตั้งใจไว้
เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อนะครับมาถึงเพลงที่สามแล้วครับ
ตอนนี้เพลงที่สามนี้มีมูลค่า สี่หมื่น บาทแล้ว ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ
อินโทรเพลงที่สามค่ะเพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาทค่ะคุณจ้าเอ๋
ฟังแล้วเป็นยังไง
ใจชื้นขึ้นมาหน่อยไหมรู้จักแล้วล่ะสิเพลงนี้ รู้จัก
เคยร้องมาบ้างหรือยังเพลงนี้

ร้อง ไม่เก่งแต่ว่าร้องร้องได้ ร้อง

ถึงจะรู้จักถึงจะเคยร้องแต่ว่าเวลาร้องเนี่ยก็ต้องตั้งใจให้ดี
เอาล่ะ ฟังอินโทรไปแล้วครับ
คุณจ้าเอ๋สำหรับเพลงที่สามจะสู้หรือจะหยุดครับ
และทีนี้ก็ต้องมาไตรตรองให้ดี
สำหรับตัวช่วยที่เหลืออยู่อีกสองแผ่น
เพลงนี้ครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

สิ่งที่คุณเจ้าเอ๋กำลังจะทำต่อไปนี้

ค่ะขอให้ตั้งใจและมีสมาธิให้ดี
ขอให้คุณเจ้าเอ๋โชคดีและทำให้สำเร็จนะคะ

มาถึงเพลงที่สามนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า สี่หมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

คำว่ารัก ที่เธอเขียนใส่ใจฉัน
ผ่านคืนวันก็ยังฟังตรึงเสมอ
หมึกชัดขึ้นทุกวัน

ว่าฉันนั้นรักเธอ วันไหนที่ไม่ได้เจอก็คอยห่วงหา
เมื่อบังเอิญเห็นเธอควงใครอีกคน
ใจเคยสุขล้น ก็ปนเปื้อนด้วยน้ำตา
ยืนมองเธอสุขกับเขา ด้วยใจที่เศร้าเกินกว่า
จะลืมภาพเจ็บติดตาแค่เดินจากไป
คำว่ารัก ที่เธอเขียนลงใจฉัน
ต้องใช้กี่ล้านหยดน้ำตาลบถึงจะหาย

คนหนึ่ง ก็ไม่เคยรักใครง่ายๆ
เมื่อรักเธอคือให้หมดใจแม้ต้องเจ็บช้ำ
อยากจะถือว่ารักนี่เธอให้ยืม
อยากจะลืมเธอไปไม่ต้องจดจำ
แต่ก็อยากจะลืมได้ลง
ใจยังคงร้องควรเช้าคำ
นั่งลงให้รบคำหนึ่งคำ
นี้ด้วยน้ำตา